คุณผู้ชมครับไปที่เพชรบูรณ์ครับจริงถ้านึกถึงเจ้าวัว
วัวก็ต้องกินย่าใช่ไหมแต่วัวฝูงนี้เขาบอกว่าเป็นวัวแสนรู้
จะไม่ออกจากข้อไปกินย่าเด็ดขาดถ้ามันไม่ได้กินมะละกอสุกก่อน
อยากกินมะละกอสุกชอบชอบมากเหลือเกิน
ถ้าไม่เอามาให้ก็จะเอาหัวไปชนต้นมะละกอเพื่อให้มันตกลงมา
เจ้าของบอกว่าโอ้โหต้องป้อนมะละกอสุกมาทุกวันนะครับ
วัวแสนรู้กลุ่มนี้เนี่ยเป็นของในวงสายทองมานะอยู่ที่ตำบล วังตาน
อำเภอบ้านโป่งที่เพชรบูรณ์นะฮะเลี้ยงมาห้าตัวนะฮะมีตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสี่ตัว
ทุกเช้ามันจะยืนเรียงหน้ากระดานรอให้เจ้าของหั่นมะละกอสุกให้กิน
พออิ่มน้ำสำราญถึงจะยอมออกจากคอกแล้วไปกิน กินหญ้าเพื่อล้างปากต่อ
ตามท้องไร่ท้องนา กลายเป็นภาพชินตาของชาวบ้านแล้วก็เอ็นดูทีเดียว
มันคงติดใจรสหวานของมะละกอสุกนี่แหละครับนะฮะ
นายกรมเจ้าของวัวบอกว่าตอนแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย
วัวเนี่ยไปป้วนเปี้ยนอยู่ต้นมะละกอที่ปลูกเอาไว้ข้างบ้านสองสามต้น
จากนั้นเนี่ยมันเอาหัวชนกระแทกต้นมะละกอ
ให้มะละกอสุกตกลงมาแล้วมันก็รุมกินมะละกอกันจนหมด
ไม่รู้มันทำอย่างนี้ได้ยังไงไม่รู้มันเคยกินมาก่อนแล้วมันติดใจหรือเปล่า
พอเห็นแค่ว่าเออมันคงชอบแหละครับนะฮะ
แล้วทีนี้พอมะละกอที่บ้านหมดต้องไปตะเวนหามะละกอ
จากสวนของเพื่อนบ้านเอามาให้มันกินทุกวัน
ตอนเช้าเก้าโมงเช้าจากนั้นออกไปกินยากกันตามปกติ
วันไหนไม่มีมะละกอสุกมาวัวห้าตัวนี้จะไม่ออกไปกินย่าเลยครับ
คุณผู้ชมต้องหามาให้กินจนได้ตอนนี้ชาวบ้านก็รู้แล้ว
ก็เลยเอามะละกอมาขายกับเขาทุกวันนะฮะ
จากมะละกอสุกแล้วก็ยังมีกล้วยแตงโมแตงไทยกินได้หมด
แต่ตัวที่ชอบที่สุดก็คือเจ้าตัวปีใหม่ที่เป็นตัวที่ชอบกินมาก
จะบอกว่าน้อนแย่งมะละกอจากพี่นะพี่ก็ชอบทานมะละกอ มันบอกว่า
ท้องดี ใช่ไหมฮะ มันคงรู้